มันจะเป็นหมื่นได้ยังไง ตกใจเลยคุณผู้ชมฮะคุณภาสินีทูปกระจ่าง
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นด้วยนะ
เขาก็ร้องเรียนว่าบ้านเธอเนี่ยอยู่กันสามคน
แต่ละเดือนที่ผ่านมาค่าน้ำก็สักร้อยบาท
พอเห็นใบแจ้งหนี้โอ้โหลมทับจับตกใจมาก
เพราะสองเดือนก่อนอันนี้ค่าน้ำยังไม่ถึงร้อยเลย
ก็เลยพยายามไปดูการหมุนคอมพิวเตอร์หรือว่าเอ๊ะท่อรั่วหรือเปล่า

เลยอยากถามการประปาอะถามยังไงถามยังไงคุณภาสินีลองถามหน่อยฮะ
แต่ไม่ใช่แค่บ้านของคุณพาสินีบ้านเดียวสิคุณผู้ชมนักข่าว
ก็ลองไปถามชาวบ้านบ้านอื่นแถวระแวกเดียวกันนี่แหละ
ปรากฏว่ามีเหมือนกันนี่ชาวบ้านเขาเอามาให้ดู
ค่าน้ำพันสี่จากเกือบร้อยบาทนะทะลุพันละ
เขาก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นครับ
อยู่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ไม่เคย ไม่เคยเจอครั้งเนี้ยช็อกมากค่ะ

พันสี่ ปกติเสียไม่เกินหนึ่งร้อยบาทพันสี่
ค่าน้ำก็น่าจะสักร้อยบาทบางเดือนไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ
แต่นี่กลายเป็นเกือบพันบ้างพันก็มี
หรืออย่างคุณภาสินีนี่ทะลุไปหมื่นแปดเลย
อย่างไรก็ตามผู้พักอาศัยทั้งหมดครับก็วอนให้การประปาส่วนภูมิภาค
รับผิดชอบในพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็ให้ความเป็นธรรมด้วย
แล้วก็ต้องมาชี้แจงด้วยนะว่าทำไมอะทำไมมันค่าน้ำมันทะลุไปขนาดเนี้ย
แล้วข้องใจว่าค่าน้ำที่ต้องชำระต้องชำระตามนี้จริงเหรอ

คุณธนัดสอนก็ร้องทุกข์มาในในเพจของผมเนี่ย
บอกว่าค่าน้ำมันขึ้นสูง
ขนาดไปไปปิดวาวน้ำแล้วอะ
มิเตอร์หมุนว่ะ เออนะครับ เอาเหรอ

ใต้ดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอาลองดูหน่อยนะครับ